ถูกต้องนะคะใครอยากฟังฟังทางนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเลิกดีวันพระใหญ่ค่ะ
พี่แจ๊กกะรีนตัวแทนบันเทิงไทยรัฐ

นี่นะคะไปร่วมพิธีบวงสวงค่ะ
องค์พระพิคเนตที่ดาดฟ้าชั้นสิบฟอร์จูนทาวน์รัชดาค่ะ
แล้วการมูมิติใหม่เกิดขึ้นนะคะ
นอกจากจะร้องเพลงโชว์ระบำอินเดียต่อหน้าองค์ท่านแล้วนะคะ
คราวนี้ลูกทุ่งสาวน้องแป้งร่ำที่ไม่เคยโชว์กับเราอะ
บรรยากาศจะเป็นยังไงโบกสะบัดขนาดไหนไปชมเลยค่ะ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมเป็นไงล่ะคะเรียกว่าเต้นสะบัดไปเลยค่ะ
เป็นการมูแบบใหม่แบบสับจริงนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องแป้งร่ำได้รับขออนุญาตจากคนจัดงานแล้วนะคะ
ซึ่งต้องบอกเลยพิธีเมื่อวานนี้คลังมากจริงค่ะ
เพราะนอกจากเลิกจะดีแล้วนะคะ

คืออยู่บนดาดฟ้าชั้นสิบคุณผู้ชม

ก็เป็นพ่อพรามนะคะจากประเทศอินเดียโดยตรงเลยค่ะ

น้องมิวนะคะออนพัศยาค่ะ

มาร่วมพิธีบวงสวงใหญ่ด้วยนะคะ

ซึ่งแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยชุดสาลีสวยงามมาก
เขาใส่สีแดงกับสีส้มแล้วก็สีชมพู

ใช่นะคะซึ่งเป็นความเชื่อว่าองค์พ่อพระคเนธชอบสีนี้
แล้วอยากให้คุณผู้ชมดูวิธีเมื่อคืนนี้นะคะ
เลิกดีตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีค่ะ
พามก็เริ่มนำสวดมนต์ยาวไปเลยค่ะ

เพื่อเชิญองค์พระพิคเนตทั้งหนึ่งร้อยแปดปางค่ะ

พร้อมกับทำพิธีส่งน้ำองค์ท่านเสริมความปังเป็นทวีคูณ
เขาเรียกว่าอาบน้ำแบบนี้เลยนะคะ

นอกจากจะร้องเพลงหมอลำถวายองค์ท่านแล้วค่ะ

ว่าถึงเธอจะเป็นคนอีสานนะคะ
แต่ก็มีจิตศรัทธานับถือองค์พระพิคเนธมากค่ะ

จะมีพระพิคเนตองค์ใหญ่ไว้บูชาทุกวันพระค่ะ

ก็ได้ทำบุญทั้งที่บ้านนะคะรวมไปถึงที่นี่ด้วยค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก้านตองเคยขอพรให้ท่านให้มี

ปรากฏว่าก็ได้เล่นละครอย่างต่อเนื่องหลายเรื่องด้วยกันค่ะ

หากเรามีจิตศรัทธาต่อสิ่งที่เรายึดถือยึดมั่นเชื่อแล้วเนี่ยค่ะ
ปฏิบัติด้วยความจริงใจและคิดดีไม่ทำร้ายใคร
สิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมไปถึงพระพิคเนธนะคะ
ก็จะอำนวยอวยพรให้เราสมปรารถนาแน่นอนค่ะ
โอ้โห น้องสิหาแฟนใหม่
เราก็จะมาแบบอีสานค่ะมื้อนี้ เออ
อยู่ที่บ้านมีรูปพระพิกาเนตใหญ่มาก

แล้วก็มีองค์เล็กแล้วก็แบบมีพกติดตัวด้วย
ไม่รู้ว่าสำหรับหนูถ้าคนเราศรัทธาอะไรมันต้องได้อย่างนั้นนะ

อยากได้อยู่ด้วยค่ะเนาะเพื่อเพิ่นให้เด้
ถูกลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านเฮ็ดจังได๋ซะคะ ติโท แม่
นะคะ ก็ต้องลุ้นถ่าต่อไปเด้อค่ะว่าสิได้ สามสิบ ล้านหรือเปล่าค่ะ

แล้วก็งานนี้สาวก้านตองของเรานะคะ ก็เนี่ยค่ะร้องเพลงอีสานโชว์ไปเลยค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจะหมานถูกลอตเตอรี่สามสิบล้านอย่างที่บอกหรือเปล่านะคะ

ขอให้รวยขอให้รวยนี่พี่แจ๊กกะรีนทำบุญเผื่อทุกคนแล้วค่ะ
ซึ่งงานนี้นะคะเลขมงคลอาจจะยังไม่มาแต่นี่เลย
นี่พ่อพามท่านปลูกเสกมาเนี่ยค่ะกำไรเดี๋ยวโชว์แบบนี้เลย
นี่เป็นกำไรที่ปลูกเสกจากเมื่อวานมานะคะ
เป็นกำไรที่นะคะมีความเชื่อว่าองค์พระพิฆเนศท่านได้ประทานพรมาตรงนี้แล้วนะคะ

ขอให้รวยค่ะถูกลอตเตอรี่มากกว่า สามสิบ ล้านอย่างที่สาวก้านตองบอกไปเลยจ้า

ดูแล้วก็ขอให้โชคดีกันไปนะคุณผู้ชมนะ